เอาก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะไปลุ้นกันผมว่าเราไปหาอะไรที่มันเป็น
สิริมงคลไปดูอะไรที่แบบว่าให้โชคให้ลาบกันดีกว่าอย่าไปหวัง
ลมแรงแต่ว่าเราหวังเรื่องของโชคชะตาแล้วก็ทำด้วยสองมือแบบนี้ดี
ที่สุดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเจ้าพ่อวังน้ำวนเนี่ยนะฮะเขา
บอกว่าให้โชคกับชาวบ้านมาแล้วถึงสี่ครั้งเพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่ามันจริงหรือไม่จริงยังไงนะฮะ
บางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ้างทอง
เขาว่ากันว่าเป็นสารพระภูมิเจ้าที่ขนาดใหญ่
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นจราเข้

จราเข้ครับเมื่อสักครู่ในอ่างเขามีรูปปั้นจราเข้

เชื่อกันแบบนั้นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นจราเข้มาตั้งแต่สมัยโบราณและเป็นที่นับถือ
แล้วก็ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้าน

แล้วก็ชาวบ้านเขาก็มาขอพงขอพรมาขอโชคขอลาบ

ใช่ครับไปถามคนนี้ครับร้อยตรีบุญแนบพึ่งแสง
ขณะที่ตนเองนะขับขี่รถจักรยานผ่านศาลเจ้าพ่อไปเนี่ย
ก็ได้เอ่ยขอโชคลาภจากเจ้าพ่อวังน้ำวน
ต่อมาตนเองได้โชคลาภครับนำไปเสี่ยงดวงนะ
ทั้งเลขหน้าเลขหลังเขาบอกว่าถูกติดกันมาแล้วสี่งวดเลยทีเดียว
ฟังหูไว้หูนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก่อนหน้านี้ ร้อยตีบุญแนบเนี่ย
ยังฝันอีกว่าสถานที่แห่งนี้มีย่าแล้วก็วัชพืช
ขึ้นรกทึบมานานเลย แล้วทีนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาขอให้ตนเอง อ๋อ
ช่วยทำความสะอาดให้ให้ช่วยปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูสะอาด
พอหลังจากฝันแบบนั้นแล้วก็ถูกรางวัลมาติดต่อกันหลายงวดเนี่ย
ก็เลยชวนเพื่อนชวนเพื่อนบ้านนี่แหละครับ
มาช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็นำของมาถวายให้กับเจ้าพ่อวังน้ำวน
แล้วก็ทำพิธีเลยนะขอเลขเด็ดในอ่างน้ำรูปปั้นจราเข้
ที่ตนเองนั้นอันเชิญมาจากที่บ้านนำมาตั้งไว้ที่ศาลแห่งนี้ครับ
ซึ่งนี่นะคะผ่านไปเพียงไม่นานนะคะก็มีการขออนุญาต
เวลาเขาจะออกมาเดินเรือเดินทางผ่านไปผ่านมานะคะ
ต้องมีการขออนุญาตด้วยการบีบแต่บีบแตรแล้วบอกแล้วตั้งจิตอธิษฐาน
พร้อมกับมีการวักน้ำในแม่น้ำมาพรมที่หัวเรือด้วยนะ
เขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อของชาวบ้านว่าจะผ่านจากร้ายกลายเป็นดี
หรือว่าทำให้ทั้งหมดมันผ่านราบรื่นไปด้วยดีได้
เป็นเรื่องราวความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเล่าสืบทอดกันมายาวนานแล้วนะคะคุณผู้ชม
เวลาแบบเขาจะออกเดินเรืออะไรแบบเนี้ยก็ต้องขออนุญาตกันไปเป็นความเชื่อของชาวประมงเอ่ยชาวบ้านเอ่ยที่จะทำมาค้าขายด้วยนะ
ประชาชนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาจะได้มากราบไหว้บูชา

อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
ได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้มาหลายคนเหมือนกันนะ
บอกว่าฝันว่าเคยเห็นสารตรงนี้สกปรกตรงนั้นตรงนี้
แล้วพอมาถางย่าแล้วก็โชคดีกันไป

ก็เป็นการดีก็ต้องได้ดีใช่คืออย่างที่บอกแหละ
มันก็คือเหมือนกับว่าเราทำความดีด้วยกันมา
ปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดพื้นที่ในชุมชนอะไรแบบนี้
จริงไม่ต้องฝันก็ทำได้
ถ้าเห็นว่าไม่สะอาดสะอ้านอะไรนะคะ